การนี้ก็เหมือนกันครับที่ปฐุมธานีผู้ชายคนหนึ่งครับ
เลิกรากับฝ่ายหญิงนัดมาเจอกันบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำงานที่
อำเภอแม่สายเชียงรายแล้วมาเจอกันหน่อย อ่าเหมือนกับว่าเออ
ให้ละจากลากันแบบดีดีใช่ไหม ปรากฏว่าเอาปืนมาด้วยครับ
ลั่นโป้งฮะกระสุนเนี่ยเจาะเข้านะครับ
แต่ไปเข้าร่างของชาวบ้านคนอื่นที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่ด้วย
โดนลูกหลงครับบาดเจ็บ
และยังไปโดนรถของชาวบ้านพังเสียหายอีกต่างหาก
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับจุดเกิดเหตุคือลานจอดรถ
ภายในห้างแห่งหนึ่งที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

ไฟด้านซ้ายแตกเป็นรูโบแบบนี้

จากรถที่เสียหายแล้วมีคนที่เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
เพราะบาดเจ็บนั่นคือคุณบุรัศกรอายุสี่สิบห้าโดนยิงครับ
โดนยิงโดยที่ยังไม่รู้ว่าปืนชนิดไหนขนาดเท่าไหร่
กระสุนเจาะเข้าที่เอวด้านซ้ายหนึ่งนัด
พลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านั้นแล้ว

ทราบชื่อคือนายนัทพลอายุ ยี่สิบห้า เป็นชาวนครศรีธรรมราชนะครับ

กิติศักดิ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
พบว่ามีร้านค้าถูกกระสุนยิงใส่ผนังและถังพลาสติก
ซึ่งตั้งวางไว้หน้าร้านด้วยนะครับ
และจากนี้ที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นคือหลักฐานเด็ด

จะเห็นว่าเพื่อนสาวของผู้ก่อเหตุ
ชื่อว่าคุณมณีนุษย์ลงจากรถมา
ที่ลูกศรสีเขียวชี้ครับลงจากรถ
คาดว่าคงจะเดินมาคุยกับณัฐพลคนก่อเหตุมือยิง
ก่อนที่ณัฐพลนั้นจะลั่นไกครับ
ในคลิปจะเห็นว่านางสาวมณีนุชจังหวะนี้เห็นไหมฮะ
เธอวิ่งแล้วเธอวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด

ชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายแตกตื่นตกใจกันไปหมด
ล่าสุดเราได้คุยกับคุณมณีนุษย์อายุ สามสิบ ปี
เพื่อนสาวคนก่อเหตุและเป็นคนในคลิป

พยายามที่จะมองดูครับวางสายแล้วพยายามหลบ
เพราะว่าตรงจังหวะนั้นนะครับประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
เสียงปืนมันดังลั่นในลานจอดรถ

เห็นไหมฮะคนวิ่งแตกตื่นกันเนี่ยเอามือปิดหูด้วย
หันไปมองทางเดียวกันเลยก็น่าจะเป็นจุดที่
มือปืนนั้นก่อเหตุยิงนะครับ
และอย่างที่บอกว่ากระสุนไปเจาะชาวบ้านคนอื่นไง
คือยิงไปเรื่อยเลยสี่นัดเหรอคะ
โดนลูกหลงคนอื่นต้องมาบาดเจ็บด้วย
คุณมณีนุษย์เล่าให้ฟังแบบนี้
เธอเป็นคนในคลิปแล้วก็ยอมรับ
ก็เคยคบหากับผู้ชายที่ก่อเหตุนัทพลคนนั้นมาก่อน
คบกันได้แค่สองเดือนก็เลิกรากันไป
นี่คือความสัมพันธ์ก็เป็นอดีตแฟน
เพราะเคยคบและเลิกคบกันไปแล้ว
วันที่เกิดเหตุณัฐพลเนี่ยจะไปทำงานที่แม่สายเชียงราย
จู่โทรมาบอกว่ามณีนุษย์ ช่วยหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวช่วยมาเอากุญแจรถมาช่วยดูแลหมาชื่อเจ้าแพนด้าให้หน่อยนะ
ก็เลยนัดเจอกันนะฮะนัดให้มาหากัน
เธอบอกไม่คิดนะว่าเขาจะพกปืนมาด้วย
เพราะสิ่งที่เขาพูดและงานที่เขากำลังจะไปทำ
มันก็เหมือนกับว่าเออกำลังจะจากลากันด้วยดี
ให้มาเอากุญแจรถกุญแจห้องฝากดูแลหมา

ไม่คาดคิดว่าจู่จะเอาปืนมาแล้วก็ยิงแบบนี้
แล้วตอนแรกเสียงปืนนัดแรกที่ดังขึ้นเนี่ย
เธอเข้าใจว่าเขายิงตัวเองตายด้วยซ้ำนะ
ไม่คิดว่าเขากำลังจะไล่ยิงเธอนะฮะ
เธอก็วิ่งก่อนเลยลองฟังครับ
แจห้องไว้ซึ่งมันไม่มีอะไรที่ต้องทำหนูเลย แล้วหนูก็ เลยคิดว่าเสียงปืนที่ดังคือเสียงคนที่ยิงตัวเองซึ่งหนูไม่กลับไปดูแล้วว่าหนูทำ ไม่กล้ากลับไปดู หนูตายแน่ถ้าหนูเห็นศพเขาอะต้องตายแน่ๆหนูก็เลยให้นิวมาตั้งสติหนูก่อน ให้ปรับ พ่อของลูก แล้วพอไปอื ม ก็คือแต่นิว นิวนี่คือใคร ถึงบ้านหนูก็วน วนกลับมา เพราะว่ายังไงตำรวจก็ต้องดูกล้องอยู่แล้วว่าใครอยู่กับเขาคนสุดท้ายก็คือต้องเป็นหนู รถกลับมา
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนนั้นก็ตกใจมาก

คือเอาปืนมาไล่ยิงหนูแล้วก็ไปโดนคนอื่นด้วย

นายพฤษกวินเป็นเจ้าของรถที่ถูกยิงจนเสียหาย
บอกว่าเขามาจอดรถได้ประมาณสักสี่สิบนาที

ได้ยินเสียงคนพูดกันว่ามีเหตุการณ์ไล่ยิงกันเกิดขึ้นที่ลานจอดรถ
พอมาดูอ้าว รถเขาโดนลูกหลง
กระสุนเจาะเข้าที่ไฟหน้าด้านซ้ายแตกเป็นรูยางรถก็แตกด้วยครับ
ส่วนคนเจ็บคุณบุรัศกรครับออกจากโรงพยาบาลแล้ววันนี้เธอเดินทางไปที่โรงพักประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ในพื้นที่ปทุมธานีให้ปากคำกับตำรวจ
นะครับ เธอเล่าให้ฟังบอกว่ากำลังจะขนของขึ้นรถก็เพิ่งออกมาจากห้างอะเนอะ
จะเอาของกลับขึ้นรถเตรียมจะกลับบ้าน
ได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรดังคล้ายกับเสียงระเบิดเลยปั้ง
บอกว่าตอนแรกนึกว่ายางรถระเบิด
พอเห็นว่ามีผู้หญิงวิ่งแล้วได้ยินเสียงดัง
คราวนี้ไม่ใช่ระเบิดแล้วมันเป็นเสียงปืนนี่นะ
แล้วรัวหลายนัดรู้เลยว่ามีการยิงกัน
บวกกับตอนนั้นกำลังจะหนีแล้วนะ
แต่รู้สึกเฮ้ยเจ็บที่หลังแล้วเลือดเริ่มซึมไหลออกมาครับ
เธอรีบวิ่งไปหลบแล้วให้น้องชายเรียกแท็กซี่
พาตัวเธอนั้นไปส่งโรงพยาบาล
คือวิ่งหนีตายไปแล้วก็มารู้ทีหลังว่า
อ้าวเราโดนยิงด้วยเหรอเนี่ย ลองฟังเพิ่มเติมครับอืม
ในทางคดีตำรวจสภประตูน้ำจุลาลงก
บอกว่าอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับ
นายนัทพลคนก่อเหตุและเตรียมจะออกหมายจับผู้ชายคนนี้นะครับ
ถ้าใครเจอเบาะแสแจ้งได้สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์
ที่ปฐุมธานีเตรียมแจ้งข้อหา
ฐานพยายามฆ่าและความผิดตามพรบอาวุธปืน
ดังนั้นสิ่งที่ตำรวจฝากบอกณัฐพลคนนี้ที่เห็นหน้าจอ
มอบตัวซะอย่าหนีอย่าคิดสู้ค่ะ
คุณทำคุณก็ต้องกล้ารับกับสิ่งที่คุณทำลงไปนะฮะ อืม